หายทั้งสองงวดคืองวดที่สองเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะโดนสับเปลี่ยนฉลากค่ะ
คือเอาชุดใหม่มาแทนที่ สงสัยคนใกล้ตัวค่ะ
ผมว่าน่าจะมีทางประสาทมากฝ่า ว่าตัวเองมโนว่าถูก
วันที่หนึ่งหนึ่งกันยายนสองห้าหกสองเนี่ยเจ็ดเก้าแปดเจ็ดแปดเจ็ดค่ะ
แล้วก็งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
หายทั้งสองงวดคืองวดที่สองเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะโดนสับเปลี่ยนฉลากค่ะ
ชื่อพร้อมนามสกุลและเบอร์โทรไว้หลังฉลาก ค่ะทั้งสองงวด
คือเอาไปวางไว้ใต้ผีเสียค่ะบนบนชั้นหัวที่นอนนะคะ
บนชั้นหัวที่นอนเพราะเราจะนอนด้านล่างของบ้านบ้านเป็นทาวน์เฮาส์ ค่ะ
เลยสงสัยว่าน่าจะโดนสับเปลี่ยนหวย

มั่นใจ ค่ะ

ถ้าอย่างนั้น
ผมว่าน่าจะกุเรื่องมากกว่าน้อง

อืม แล้วทุกครั้งที่เขาซื้อเขาจะไว้ตรงปี่เซียะเขาจะวางใต้นั้นทุกครั้งไหมฮะ
พี่ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าเขาไว้ในปี่เซียะไม่รู้
แต่เพิ่งรู้ว่าออกข่าวที่ให้ข่าวไปพี่เพิ่งรู้ว่าเขาไม่ได้ปี่เสีย
เพราะพี่จะไม่ไปยุ่งเขาเรื่องหวยเรื่องอะไรเนี่ยจะไม่ยุ่งกันเลย
ปัจจุบันก็เลิกลากันไปแล้ว ก็เลิก
ได้สามเดือนแล้วเลิกก็ต้องธันวาปี

เขาขนของออกไปตอนตอนที่พี่ไม่อยู่ตอนกลางคืนไม่อยู่ขนออกไปเลย
แต่ข้าวของก็ยังมีอยู่ในบ้านมีอยู่อีกนิดหน่อย
แต่เขามาหาว่าเราเป็นคนหรือคนในบ้านเขาบอกอย่างนี้นะพี่

ใช่ เขาบอกว่ามีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนรู้เห็นกับเรื่องนี้แน่
ให้เขาจะกล่าวหาไงเนี่ยให้เขากล่าวหาไป
การพิสูจน์มันมีอยู่แล้วใช่ไหม
เรื่องจริงก็คือเรื่องจริงมันหนีเรื่องจริงไม่ได้หรอกน้อง
ใช่ไหมเพราะเทคโนโลยีนี้มันทันสมัย
ซึ่งว่าเขาซื้อหวยแล้วถูกรางวัลเนี่ยเขาพิมพ์ไว้เนี่ยเขียนไว้เนี่ย
ใช่ไหมใครก็ไม่สามารถที่ขึ้นเขาไม่ได้
ก็สมมุติว่าเขาซื้อหวยของคุณลุงที่เขากล่าวว่าเขาซื้อหวยคุณลุงเนี่ย
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันยาเนี่ยหรือหนึ่งพฤศจิกาเนี่ย
คนเขาขายเขาต้องมาบอกแล้วว่าน้องถูกหวยนะ
ในเขตปฐุมเนี่ยเขาต้องรู้แล้วว่าถูกหวยในเรื่องจริงใช่ไหม
ไม่ต้องมานองไม่ต้องเอามาว่าเป็นเดือนแล้วมาพูดว่ามากุว่าถูกหวย
อย่างนี้ซึ่งผมก็ไม่ไม่รู้เรื่อง
โอ้โหมันต้องดีกว่านี้แน่น้องมันคงไม่สภาพแบบนี้หรอก
รถลาก็ต้องผ่อนอะไรทุกอย่างแม้แต่พระก็ต้องไปจำนำเลยต้อง
ต้องเอาไปจำนำเลย ไม่มีหรอกเพราะว่าพี่นี่อายุห้าสิบหก
พี่ยังไม่เคยรักเล็กขโมยน้อยใครเลย เกิดมายังไม่เคยรักของใครกินเลย
เขามีการระบุไว้นะพี่ว่าสงสัยคนในบ้าน
ให้เขาระบุไปแต่ว่าถ้าถ้ามันเป็นจริงก็จัดการไปให้เขาจัดการไป
ถ้าไม่จริงผมก็คือผมก็ไม่เอาเรื่องเขาหรอก
เดี๋ยวให้ทางนู้นให้เขาเอาเรื่องเอาแล้วกันทางที่เขาระบุไว้อะ
เพราะมีคนที่จะเอาเรื่องเขาหลายคนที่ระบุชื่อเขาไว้อะ
แต่ผมเนี่ยผมให้อภัยเขามาหลายครั้งแล้วก็จะให้อภัยอีก
ในเรื่องจริงของผมจะให้อภัย แต่ในส่วนของเรื่องยาเสพติดมันเป็นอดีต
คือไอ้เรื่องเสพยาเนี่ย มันเสพเขาเสพอยู่แล้วในหมู่บ้านนี้รู้ดี
ผมว่าน่าจะมีทางประสาทมากกว่า ว่าตัวเองมโนว่าถูก
ใช่ เขาอ้างว่าเขาเป็นคนหึงหวงแรง
หึงหวงแรงขนาดห่างสามวานี่ไม่ได้เข้าห้องน้ำนี่ต้องดูเลย
แล้วคิดเอาน้อง ข้าวของเขาเนี่ย ซึ่งลูกผมจะรู้หมด
กระเป๋าเขานี่ต้องใส่ซิปเลยนะ หยิบไม่ได้โทรศัพท์นี่ต้องมีล็อก
มีอะไรนี่หยิบไม่ได้แม้แต่ใครโทรมานี่ผมยังไม่กล้ารับโทรศัพท์เลย